ดีนี่ออร์แกนิกซักผ้าสูตรเข้มข้นสะอาดอ่อนโยนด้วยพลัง Duo Active Enzyme
มีน้องหวายมีน้องบอสซัมแล้วก็มีน้องจริงก็ลองไปดูในทวิตเตอร์ค่ะ

ใครก็เปิดดู คือคนเขาบอกคือมันแล้วแต่ความชอบคุณแม่
บางคนก็บอกว่าสนุกมีความหมาย อี ดี เอ็ม บางคนก็บอกว่าเอ๊ะ
ไม่อยากจะตื่นเลยอยากเป็นยักษ์ในจินนี่ไม่อยากออกมาละ
พันปีอยู่ต่อไปอะไรอย่างเงี้ย ต้องไปรอกันดูค่ะก็มีหลายกระแส
แต่ตอนนี้เพลงดังมากคนนี้เพลงดังเลย ไม่แต่หนวดต้องโกนบ้างนะ
เออเพลงนี้เนอะ
ต้องเต้นบ้างคุณแม่หยุด ชิ้นหมูเด้งไม่เอา

ไปดูเรื่องแรกวันนี้เรื่องของเสียโป้นะฮะก็แน่นอนครับว่า
เสียโป้ก็ถูกฝากขังเรียบร้อยนะครับก็ไม่ได้รับการประกันตัวด้วยนะฮะ
เสียโป้ยังบอกด้วย นะครับฮะ ภรรยา ด้วยใช่ไหม ภรรยาด้วยใช่ไหม
รู้สึกว่าน่าน่าจะใช่เขาบอกว่าเสียโป้
ก็มีแม่เขาลองเรียกแม่ไปด้วยนะใช่ไหมฮะ
ก็วันนี้นะครับพนักงานสอบสวนตำรวจกองปราบปรามนะครับ
ได้นำตัวเสียโป้เสียโป้โป้อานนท์เนี่ยนะฮะ
พร้อมกับนางสาวจุธามาศจันทีซึ่งเป็นเมียเสียโป้นะครับ
แล้วก็พวกทั้งหมดเนี่ยสิบสามคนครับเข้าไปฝากขังผลัดแรก

โฆษณาชักชวนให้ผู้อื่นเล่นการพนันสมคบกันนะฮะ
ให้มีการเล่นพนันและความผิดฐานฟอกเงินครับ

เกรงว่าจะมีการไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานต่างนานา

คือโดยระหว่างที่คุมตัวเสียโป้ไปขึ้นรถนะฮะ
โป้ก็เปิดเผยนะครับว่าโดนตำรวจนั้นกลั่นแกล้ง
โดยเอาคดีเก่าที่ถูกยกฟ้องมาฟ้องใหม่

ส่วนทางด้านพลตรวจตรีสุวัสดิ์แสงนุ่มนะครับ
ท่านเป็นผู้คับการตำรวจปราบปราม
ท่านก็บอกว่าเมื่อวานนี้นะฮะได้

โดยผลการสอบสวนในเสียโป้

เพราะมองว่าจะกระทบกับสำนวนคดี
พร้อมยืนยันนะครับว่าในการจับกลุ่มผู้ต้องหาทั้งหมด

และไม่ได้เป็นการกันแกล้งใครทั้งนั้นนะครับ
ส่วนกรณีที่นายสันทนประยุณรัฐ
หรือว่าอดีตรองต่อ
ที่เขาเรียกกันเนี่ยนะฮะแกก็เป็นอดีตตำรวจสันติบาลครับ
พร้อมกับเปิดเผยข้อมูลเกี่ยวกับผู้มีอิทธิพลคนหนึ่ง
ในพื้นที่ภาคตะวันออกบอกว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับธุรกิจการพนัน

ยังไม่เห็นข้อมูลที่นายสันทนาอ้างถึงนะฮะ
แต่หากเป็นการให้ข้อมูลไว้กับพนักงานสอบสวน
ทางตำรวจก็จะต้องตรวจสอบรายละเอียดอยู่แล้วครับ
ล่าสุดนะครับนายสันทนะก็เดินทางไปที่สารอาญารัชดา
พร้อมยื่นหลักทรัพย์จำนวนเงินนะฮะหนึ่งล้านสามแสนบาท
เพื่อขอประกันตัวเสียโป้ก่อนจะเปิดเผยนะครับว่า
หลังจากนี้จะให้เสียโป้เนี่ยไปแสดงความบริสุทธิ์ใจ
กับศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสารสนเทศ

หากพบเห็นภาพทางโซเชียลชักชวนให้เล่นการพนัน

นั่นซึ่งเอ่อเรียกว่าเคยถูกดำเนินคดีไปแล้วนะฮะ แล้วคิด

คือทางรองต่อยังบอกนะครับว่าอยากขอท้านายกมนตรีครับ
ซึ่งเป็นลูกบุญธรรมของอดีตนายตำรวจอักษรย่อปอปลา
หากต้องการข้อมูลสามารถติดต่อมาหาตัวเองได้ตลอดเวลา
แต่ถ้าไม่อยากใช้สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
แล้วตนเนี่ยจะเอาข้อมูลทั้งหมดไปให้
และถ้ายึดทรัพย์เจ้าของเว็บพนันออนไลน์นี้ได้
เชื่อว่าพื้นที่สนามฟุตบอลก็ยังไม่พอวางกองทรัพย์สิน
โอ้โ หโอ้โหอย่างนั้นเลย นะ นี่ คือทางรองต่อบอกมาแบบนี้นะฮะ
ซึ่งเขาบอกอย่างที่บอกกันว่าตอนแรกเขามีการยื่นขอประกันตัวถึงสองครั้ง
ในช่วงบ่ายก็มีการบอกจะขอประกันตัวเสียโป้
แต่ก็ไม่ได้ผ่านไม่ไม่ได้ออกมาจนลองต่อก็เอามาอีกร้านนึงเนี่ยก็
ไม่ได้ประกันตัวซึ่งทางตำรวจเขาก็พูดอย่างชัดเจนเลยว่า
มันเป็นกระบวนการที่มีผลกระทบต่อความสงบสุขของประชาชนเนี่ยแหละนะฮะ
แล้วก็เสียหายต่อระบบเศรษฐกิจของประเทศไทย

หากอนุญาตให้ปล่อยการประกันตัวหรือปล่อยชั่วคราวผู้ต้องหาเนี่ย
มีเหตุอันควรเชื่อว่าผู้ต้องหาจะไปยุ่งเหยิง
ทำลายพยานหลักฐานแล้วก็อาจจะหลบหนีไป

ปรากฏวันที่คุณหนุ่มเล่าให้ฟังเมื่อกี้นี้
ก็มีนายเสียโป้โป้อานนท์
เสียโป้โป้อานนท์เนี่ยอายุเพิ่งยี่สิบเจ็ดปีนะฮะ

แล้วก็มีนางสาวจุธามาศซึ่งก็เป็นภรรยาของเสียโป้นะครับ
แล้วก็ยังมีแบบว่าเพื่อนทั้งหมดเนี่ยก็ สิบสามคนสิบสามคน
อายุเนี่ยเมเอ้ยสูงสุดอยู่แค่สามสิบเอ็ดปีเอง โอ้เด็ก
สูงสุดของเขาอยู่แค่สามสิบเอ็ดปีคืออายุสูงสุดแล้วนะ
เป็นแบบว่าช่วงวัยรุ่นกันหมดเลยอะจริงนะครับ
ปรากฏว่าวันนี้พลตำรวจโทต่อศักดิ์สุขวิมลเนี่ย
ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเนี่ยพร้อมด้วยพลตำรวจตรีปัญญาปิ่นสุขเนี่ยรองบัญ
รองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเนี่ยเขาแถลงข่าวอย่างนี้
เขาบอกว่าการแถลงข่าวผลปฏิบัติการยุทธจันทบูรณ์ออนไลน์เนี่ย
ทลายสี่เว็บไซต์พนันออนไลน์
เขาบอกว่าสามารถจับกลุ่มได้ถึงสามสิบสี่แอดมินนะฮะ
ตรวจสอบว่าทั้งหมดเนี่ยที่เราบอกกับสามสิบสี่แอดมินเนี่ย
มีเงินหมุนเวียนเป็นหลักพันล้านเป็นพันล้านบาทเลย
พลตำรวจโทต่อศักดิ์เขาเปิดเผยอย่างนี้ครับ
ยุทธการจันทบูรณ์ออนไลน์เนี่ยเป็นไปตามนโยบายของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ซึ่งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ยเขามีให้การปราบปรามการพนัน

กองบังคับการปฏิบัติการพิเศษเนี่ยจึงได้ทำการสืบสวนจนทราบว่า
ตลอดระยะเวลาเนี่ยมีการลักลอบเปิดเว็บพนันออนไลน์ถึงสี่เว็บ

ไม่ว่าจะเป็นหวยยี่กี่ทายผลกีฬาต่างประเทศ
หวยไทยไปถึงหวยฮานอยซึ่งเราก็ได้ยินกันอยู่แล้วหวยฮานอย
บาคาร่าอย่างเงี้ยนะครับจากการตรวจสอบพบว่ามีเงินหมุนเวียนเนี่ย
มูลค่าหนึ่งพันล้านบาท เนาะซึ่งภายหลังเนี่ยได้รับข้อมูลเนี่ย
ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสืบสวนเนี่ย เขาก็ไปสืบจากอะไร
ไปดูว่าที่ตั้งเซเวอร์อยู่ที่ไหนปรากฏว่าไอ้ที่ตั้งเซเวอร์เนี่ย
ส่วนใหญ่มันจะอยู่ตรงตะเข็บชายแดนหมดเลยนะฮะ
มันอยู่ตรงที่เก็บชายแดนไทยกัมพูชาเกือบหมดเลย
ถ้าสมมุติเราออกตรงปลอยเป็ดขึ้นไปเนี่ยมันก็เป็นที่ออกไปเล่นคาซิโนแล้ว
เฟเวอร์อยู่แถวนั้นหมดนะฮะเขาว่าอย่างนั้นนะครับ
ตรงบ้านผักกาดหมู่ที่สี่ตำบลคลองใหญ่จังหวัดจันทบุรีก็มีนะครับ
ขออนุมัติหมายสารอาญาออกหมายค้นแล้วก็ตรวจค้นเป้าหมายเนี่ย
เครือข่ายเว็บพนันออนไลน์แล้วก็สามารถจับกลุ่มแอดมินผู้ดูแลเว็บไซต์ทั้งสี่เว็บได้สามสิบสี่คน
เป็นผู้ชายเนี่ยสิบเจ็ดคนเป็นหญิงสิบเจ็ดคนแล้วก็ยึดของกลางคอมพิวเตอร์จำนวนหกสิบเก้าเครื่อง
โทรศัพท์มือถือนะจำนวนหนึ่งร้อยหนึ่งเครื่องนะครับ
ทั้งหมดผู้ต้องหาให้รับการสารภาพว่าตัวเองเนี่ยก็กินเงินเดือน
ส่วนใหญ่คือรับจ้างเป็นแอดมิน ก็เป็นมนุษย์เงินเดือนทั่วไปอะ
เหมือนเขาจ้างให้คอยแบบว่าตอบคอยโอนเงินคอยอะไรอย่างนี้ส่วนใหญ่
เท่าที่ดูวันนี้ดูสัมภาษณ์ทางไทยรัฐตอนช่วงบ่ายเนี่ยนะครับ
เขาบอกหน้าที่ของจริงก็เหมือนเป็นพนักงานเงินเดือนซึ่งหน้าที่ก็คือเป็นแอดมินอะ
คอยตอบคำถามคอยดูว่าเงินเข้าออกเท่าไรของแต่ละคนนะฮะ
แล้วก็ดูแลเว็บไซต์พนันออนไลน์ตอบไลน์ฝากถอนเงินเป็นเรื่องปกติ
ฝากถอนเงินลูกค้าโดยมีการเปิดให้บริการสมัครสมาชิกเพื่อเล่นการพนัน
ซึ่งเครือข่ายกลุ่มเว็บไซต์ดังกล่าวเนี่ยเมื่อตรวจสอบข้อมูลภายในคอมพิวเตอร์เนี่ย
เรื่องต้นพบหลักฐานการแชทตอบคำถามคือมันมีอยู่แล้ว
พบว่าสมาชิกเนี่ยเข้ามาเล่นการพนันเนี่ยต้องยอมรับเป็นจำนวนมากเลยนะครับ
อันนี้คือคนละกรณีกันเสียโป้นั่นคือเสียโป้
นั่นอีกกรณีหนึ่งอันนี้เว็บไซต์ที่มีการจับกลุ่มกันเกิดขึ้น
เนี่ยมันคนละกลุ่มมันคนละเว็บไซต์กันซึ่งทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ย
โฆษณาชักชวนให้มีการเล่นการพนันออนไลน์
โดยรับเป็นเจ้ามือรับกินรับใช้พนันเอาทรัพย์สินกัน

คือเรื่องของเรื่องคือทุกวันนี้มันเยอะเหลือเกิน
ก่อนที่จะนำตัวผู้ต้องหาแล้วก็พร้อมของกลาง

อันนี้ก็คือเรื่องที่ความจริงมันก็อยู่ใกล้ตัวจริงๆนั่นแหละมีการทลาย
แต่ส่วนล่าสุดนะครับกรณีของเสียโป้นะฮะ
ล่าสุดเลยก็คือทางศาลเนี่ยไม่อนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวนะครับ
ก็คือไม่ให้มีการประกันเพราะเกรงว่าเดี๋ยวจะไปยุ่งเหยิง
กับพยานหลักฐาน นะฮะก็แน่นอนครับตอนนี้ก็ต้องออกมาไม่ได้
ทรัพย์สินที่เขาของเสียโป้เยอะกันนะคุณ
ก็เยอะก็ทั้งบ้านทั้งรถ มีรถพอเช่ชดได้ด้วยค่ะ

ต้องไปเช็คต้องไปตรวจสอบก่อนอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าเกิดว่าไปเข้าข่ายเรื่องของฟอกเงินก็ต้อง
นหมดอะอืมแค่สี่สี่เว็บเป็นพันล้านเหรอคุณแม่

เงินที่เป็นเงินเชื่อมโยงจากของของโครงการของเขาที่เขาเล่นกันอะ

ใช่ที่มันอยู่ในระบบที่แบบมีการโอนกันเล่นกันอะไรหมุนเวียนอยู่เนี่ย

อ่าใช่บางทีเล่นเล่นแบบอินเทอร์เน็ตอยู่ดีก็เด้งขึ้นมาบ้าง

ก็เหมือนกับคุณเล่นเสียคุณเล่นเสียให้ทางนี้

ไม่ใช่เป็นเงินไปอยู่กับใครคนใดคนหนึ่ง

อีกเรื่องหนึ่งค่ะเรื่องของโควิด

ซึ่งวันนี้แพทย์หญิงอภิษมัยศรีรังสรรค์
ผู้ช่วยโฆษกศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาด

ก็แถลงถึงสถานการณ์ในประเทศไทยวันนี้ค่ะ

ไม่ถึงห้าร้อยแปดสิบหกรายนะคะ
ซึ่งยอดรวมผู้ป่วยยืนยันสะสมวันนี้

หายป่วยแล้ว หนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อยสามสิบเอ็ด ราย
และยังคงรักษาตัวในโรงพยาบาลค่ะ

ยอดรวมผู้ป่วยยืนยันสะสมวันนี้

ก็ผู้ป่วยรายใหม่ก็จะแบ่งออกเป็น
จากระบบเฝ้าระวังแล้วก็ระบบบริการนะคะอยู่ที่ สี่สิบเจ็ด ราย
ค้นหาผู้ติดเชื้อเชิงรุกในชุมชน ห้าร้อยยี่สิบหก รายค่ะ
ผู้ที่เดินทางมาจากต่างประเทศและเข้าสถานกักกันโรคอีกสิบสามรายด้วยกัน
ขณะเดียวกันในวันนี้ก็กลายเป็นข่าวเศร้าของวงการเพลงไทย
เมื่อคุณดารารัฐเกียรติเกิดศุกร์
ก็เป็นอดีตนักร้องเจ้าของเพลงจับปูดำ
เสียชีวิตในวัย เก้าสิบเอ็ด ปีค่ะเนื่องจากว่าติดเชื้อโควิด สิบเก้า ที่ประเทศอังกฤษ
เก้าสิบกว่าปีใช่ไหม มดดำ ใช่
มดดำจำนี่ได้ไหมหม่อมปริมบุญนาคอะ
ที่เราเคยไปสัมภาษณ์น้องที่เล่นเป็นนางเงือกอะ

ไม่ใช่ท่านไม่สบายแล้วท่านก็ไปนอนอยู่ที่โรงพยาบาล
คือแกล้มแล้วแกก็สะโพกเนี่ยสะโพกเนี่ยเหมือนร้าวอะกระดูกสะโพกร้าว

ก็นอนมาได้นานแล้วแหละแล้วก็เพิ่งจะกลับมาอยู่ที่บ้านได้สองสัปดาห์
แต่ท่านต้องเจาะคอนะก็คือเคลียร์ห้องที่บ้านอะไรอย่างนี้
ก็เมื่อคืนนี้ตอนทุ่มสิบห้าท่านก็เสียชีวิต

ใช่หม่อมปริมบุญนาคนะฮะท่านก็เนี่ยล่าสุดนะครับ
รู้สึกหลานเขาเป็นดาราเนอะ
ไม่ใช่นะแต่ว่าหลานเขาจะเหมือนกับจะมีประมาณหกเจ็ดคนอะ

เนี่ยเป็นเป็นสายตรงของบุญนาคเลยอ๋อเหรอเป็นสายตรงของคือบุญนาค
คุณจะเห็นเยอะๆแต่ท่าน หม่อมปริมบุญนาค อะไรนะครับพี่หนุ่ม ทำขนมไทยอร่อยมากเขาบอกว่าเราเคยไปกินขนมไทยบ้านเขาอะเนาะ

เพชรบุรี ตรงซอยกิ่งเพชร อืม

อันนี้จับปูดำขยำปูนานี่เก้าสิบกว่าปี

ใช่เนื่องจากการติดเชื้อโควิดสิบเก้าเลย

สิบเก้า อู้หลายต่อหลายคนมากเลยอะ
คนใกล้ชิดบางทีเราก็มีโอกาสได้เห็นเนอะ

เคยแล้วก็เป็นหม่อมในในเสด็จพระองค์ชายใหญ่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

อย่างที่เรารู้กันว่าวันนี้นะฮะมีทั้งเกี่ยวกับโครงการเราชนะ
มันมันโหลดแอปไม่ได้ มันโหลดแอปไม่ได้ลงทะเบียนเราชนะไม่ได้
แต่เจ้าหน้าที่บอกว่าทำไม่ได้นะข้องใจว่าเอ้ยมันก็ทำไมอะ
คือวันนี้ที่จังหวัดเลยเขาเกิดคุณยายคนหนึ่ง ช่วงหน้าเดี๋ยวช่วงหน้าช่วงหน้า ไหม
เอาเรื่องอะไรไหม คุณแม่คือวันนี้ได้เลยค่ะเล่าให้เลยค่ะ

เขาก็พยายามจะโหลดแอปนั่นแหละเพราะเขาก็ได้รับผลกระทบเหมือนกันนะครับ
ลงทะเบียนเราชนะแต่เจ้าหน้าที่บอกว่าทำไม่ได้
เขาบอกเขาอะยังโทรหาลูกหาหลานทุกวันเลยทำไมอยู่ดีมันโหลดไม่ได้
คือเอาง่ายนะครับคืออย่างที่บอกว่าตอนนี้รัฐบาลเขาจะให้วงเงินเนี่ย
สนับสนุนเนี่ยเดือนละสามพันห้าร้อยบาทถูกต้องไหมฮะ
เป็นเวลาสองเดือนเนี่ยเขาบอกที่จังหวัดเลย ก็มีเรื่องราวเกิดขึ้นนะครับ
วันนี้คืออำเภอเมืองเลยร่วมกับธนาคารกรุงไทยเนี่ย
เขาจัดเจ้าหน้าที่มาทำอะไรรู้ไหมฮะบางคนก็ใช้โหลดอะไรไม่เป็นไง
เขาก็เลยจัดเจ้าหน้าที่มารับลงทะเบียนในพื้นที่
โดยเฉพาะคนแก่ผู้ชาราเราต้องยอมรับเขาทำกันไม่เป็นหรอกเม
ส่วนใหญ่คนอายุหกสิบต้องยอมรับเลยว่าเขาทำกันไม่เป็น
มากกว่าหกสิบแม่เธอทำเป็นไหมแองจี้ ไม่เป็นค่ะ
เขาบอกว่าถ้าคนมากกว่าหกสิบอะทำไม่เป็นแน่นอนนะ
แล้วก็แต่ละคนเนี่ยเอาจริงคือการเข้าถึงสมาร์ทโฟนอะ
ของคนอายุมากกว่าหกสิบเขาไปกันไม่ถึงแล้ว
หรือเอาง่ายการสมัครแอปเราลองถามคุณปู่คุณย่า
หรือคนที่มากกว่าหกสิบมันไม่ได้กันอยู่แล้ว
วันนี้มันต้องเป็นการโหลดโครงการแอปเราชนะนะครับ
เพื่ออำนวยความสะดวกต่อพี่น้องเนี่ย
ออกมาเป็นร้อยเลยนะออกมาเป็นร้อยแต่เขาทำกันไม่เป็น
ซึ่งหนึ่งร้อยคนเนี่ยได้รับคำแนะนำว่า

ซึ่งคุณยายทองจันทร์เนี่ยนะเขาก็อยู่ที่อำเภออำเภอเมืองจังหวัดเลยเนี่ย
เขาก็มาเหมือนกันยายทองใจก็ตั้งใจมาเป็นอย่างนี้ว่า
เอาละเราจะต้องได้โครงการเราชนะเราจะต้องได้โครงการเราชนะ
นางก็พกโทรศัพท์ของนางมา นางก็บอกโทรศัพท์เครื่องเนี้ย ค่ะ
ขอบัตรประชาชนขอเบอร์โทรศัพท์ที่ยายจะโหลดแอปนั่นแหละนะครับ
ยายก็บอกว่าไงว่าแม่ก็เครื่องนี้มันก็ใช้ดีนะลูกหลานเนี่ยโทรมาหาตลอด
มันเป็นยังไงเหรอเจ้าหน้าที่ช่วยตอบหน่อยมันใช้ไม่ได้ยาย
มันจะต้องเป็นเครื่องที่ปัดปัดถูถูอะ โอ้มันต้องปัดอย่างงี้
ถูกต้องไหมคือมันจะต้องเป็นสมาร์ทโฟนมันจะต้องเป็นเครื่องปัดปัดถูถูอะ
ถึงจะได้เจ้าหน้าที่บอกยายมาวันหลังแล้วกันนะนะฮะนี่ดูสินางใช้ไม่ได้อะนางโหลดไม่ได้
อันนี้เป็นรุ่นแบบเดิม ก็เลยเป็นเรื่องที่คนพูดถึงกันเยอะเหมือนกันว่าเฮ้ย
คนเท่าคนแก่หรือคนที่แบบอายุเจ็ดสิบกว่าบางทีมันจะอาจจะต้องช่วยเขาหน่อย
เพราะเขาก็มีรับผลกระทบเหมือนกันอย่างนางก็บอกว่านางก็ใช้เครื่องนี้แหละนางใช้อย่างอื่นไม่เป็น
เพราะว่านางก็ใช้เครื่องนี้โทรหาลูกหาหลานจนในที่สุดเจ้าหน้าที่ก็น่ารักนะแองจี้
เจ้าหน้าที่ก็ตอบไปว่ายายยายจะต้องไปหาโทรศัพท์ที่เขาใช้มือปัดได้
ถ้าแบบใช้ระบบกดโทรออกอย่างเดียวอะยายโหลดไม่ได้อันนี้ก็คือความน่ารักในการโหลด
ซึ่งวันนี้ทางทางธนาคารเขาก็พยายามแบบเข้าไปถึงประชาชนเขาพยายามช่วยแล้ว
แต่ส่วนใหญ่อันนี้คือปัญหาอีกหนึ่งปัญหานะฮะ อีกหนึ่งปัญหาที่แบบว่าลูกหลานจะต้องดูให้พ่อแม่ปู่ย่าตายาย
เพราะว่าโอเคน่าจะต้องเป็นลูกรุ่นรุ่นลูกลูกหลานแล้วล่ะทำให้เขาเพราะตัวเขาเองเนี่ยส่วนใหญ่เอาจริงจริง
เขาจะใช้แบบโทรเข้าโทรออกถูกไหม
ก็อย่างวันนี้ที่คนเข้าไปกรอกข้อมูลคุณแม่เพื่อเช็คสิทธิ์ใช่ไหมคะ
เนี่ยเขาให้เช็คสิทธิ์ก็คือหนึ่งก็ใส่เลขบัตรประชาชนก็มีวันเดือนปีเกิดถูกไหมคะ
แล้วทำไงล่ะแม่ เขาก็บอกว่าเนี่ยตอนนี้เอาไม่ต้องไอ้นั่น
อย่างเดียวเลยคือแม้กระทั่งที่โคราช นี่เห็นไหมฮะ
ที่โคราชเองวันนี้ระบบเราชนะก็ล่มนะฮะเขาบอกว่า
ใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐซื้อของไม่ได้จนในที่สุด
เนี่ยชาวโคราชเองต้องควักเงินสดเนี่ยจ่ายแทน
ขณะที่ร้านค้าเนี่ยสั่งสต๊อกของเพิ่ม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ว่าเราเตรียมเตรียมตัวสำหรับโครงการเราชนะแล้ว

ปรากฏคนที่ใช้แล้วพยายามจะเอาบัตรเราชนะไปใช้กัน
บัตรสวัสดิการแห่งรัฐกับโครงการเราชนะเนี่ยนะครับ
โดยระบุว่าระบบของธนาคารกรุงไทยล่ม

เมื่อเลือกของแล้วเนี่ยนำมาจ่ายที่เคาน์เตอร์ รู้ว่าระบบล่มมันใช้ไม่ได้ไง นะฮะ
ก็ต่างพากันผิดหวังพอสมควรวันนี้ก็ต้องใจเย็นกันสักนิดนึง นะฮะ ค่ะ
ระบบมันอาจจะเข้าสู่ระบบเพราะคนเนี่ยให้การให้การแบบสนใจกันเยอะ
อย่างชาวบ้านคนหนึ่งเขาบอกว่ารู้ไหมตั้งใจจะมาใช้สิทธิ์เราชนะซื้อของใช้จำเป็นเนี่ยแหละ
พอรัฐบาลแจ้งว่าเงินจะโอนเข้าใช้ได้วันนี้เป็นวันแรก
เราก็ประกาศไปว่าเฮ้ยวันนี้แหละที่เราจะได้ใช้โครงการเราชนะเป็นวันแรก
แต่พอนำของมาจ่ายเงินปรากฏว่าอุ้ย พนักงานตรวจในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
ไม่มีไม่มีเงินไม่มีเงินโครงการเราชนะอยู่เลย
เนื่องจากระบบล่มก็คือวันนี้มันมีการระบบล่มนะครับ
ก็เลยในที่สุดก็ต้องจ่ายเป็นเงินสดแทนเนี่ยแหละ

อย่างกรณีอีกโครงการหนึ่งเนี่ยที่บอกว่าเราเรารักกัน

ตอนนี้คนก็เริ่มบางคนก็บอกว่ากลัวเรื่องของเงินในบัญชีเกินห้าแสนบาท

ไม่ใช่คืออย่างนั้นไม่ใช่อย่างนั้น
คือคือเขามีระบบที่การคัดกรองในการ
เขาเรียกว่ามีมาตรการของเขา
ก็คือว่าเขาจะเช็คยอดเงินเนี่ยสิ้นเดือนธันวาคมปีหกสามที่ผ่านมา
คือถ้าเกิดว่าใครมีเงินบัญชีอยู่ในเดือนธันวาคมเนี่ยห้าแสนบาทเนี่ย

คือเขาก็ป้องกันว่าถ้าเกิดคนรู้ปุ๊บ
เขาจะไปถอนออกในช่วงนี้อะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลย

ค่ะ อืมซึ่งผมก็ผมก็ถามทางทางมนตรีเอ่อสุชาติชมกลิ่น

เขาบอกก็อาจจะต้องยอมเสียสละอะไรอย่างนี้แกก็ว่าอย่างนั้นนะ
แต่จะไม่เกี่ยวกับคนที่แบบเอาเงินไปซื้อพันธบัตรเอาไว้

ลงทุนไว้ต่างหากพวกกองทุนอะไรต่างที่ซื้อผ่านธนาคาร
หรือเก็บสะสมไว้แบบเรื่องของการลดหย่อนภาษีก็คือต่างหาก

เพราะฉะนั้นอันนั้นไม่ถือว่าเป็นเงินที่มีเก็บอยู่
อันนี้คือเฉพาะเงินที่ฝากบัญชีถูกไหมคะ

คือไม่ได้รวมว่าสมมุติว่าตั้งแต่เดือนมกราหกสาม
ถึงเดือนธันวาหกสามเนี่ยมันมีทั้งเงินเดือนอะไรเข้ามา

สมมุติแองจี้ในเดือนธันวามีเงินอยู่หกแสนบาท

ตัวนี้ก็ใช้ไม่ได้อีกต้องเลือกสิทธิ์ใดสิทธิ์หนึ่ง
แต่ส่วนใหญ่เขาก็จะเอาเราชนะเพราะว่าได้จำนวนเงินเยอะกว่าถูกต้องไหม ไม่คืออันนี้
เป็นของผู้อันนี้เป็นของผู้ประกันตน

ประกันสังคมที่จ่ายประกันสังคม

ส่วนโครงการนี้ก็คือคนที่ไม่เกี่ยวกับมาตรา

สามสามอย่างเดียว มาตรา จะจ่ายเงินเข้าสู่ระบบประกัน

ที่ก่อนหน้านี้ก็คือจะมีประเด็นที่ว่า
คนที่เขาเป็นผู้ประกันตนหรือจ่ายประกันสังคมเนี่ย
เขารู้สึกว่าเขาไม่ได้อะไรเลย
เพราะว่าเวลาเจอมาตรการของโควิด

แต่ว่าคนที่อยู่เป็นทำงานนอกระบบเนี่ยคือได้

แล้วก็เหมือนกับจ่ายประกันสังคมไปเนี่ย

คือทางรัฐเขาก็เลยมีการจัดการตรงนี้ขึ้นมา

ก็มีทั้งเห็นด้วยแล้วก็ไม่เห็นด้วย

อ้าวแล้วอย่างนี้มันก็ไม่ยุติธรรมกับเขานะ

ก็ต้องดูกันไปว่าตอนนี้มันหลายโครงการมาก
แน่ตอนนี้มาตรการที่เชื่อว่าน่าจะเป็นไปได้มากที่สุดก็คือ

แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครมีเงินห้าแสนบาทในเดือนธันวาที่ผ่านมาเนี่ย
คุณก็ไม่ได้ แล้ว ต่อให้วันนี้คุณ จะมีอยู่แปดร้อยบาทแต่แต่ในเดือนนั้นน่ะ ก็ไม่ได้แล้วไงก็ไม่ ได้แล้วไง อืม ใช่ที่
พี่เมย์ถ้าสิ้นเดือนสมมุติว่าบางบางบริษัทเขาก็ยังมีเพิ่งแบบมีเงินอะไรที่เข้ามาตรงนั้นไง

ก็ว่ากันไปเนาะมันก็ยาก
สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทกับห้าแสนนะเส้นบางๆ
แล้วก็สมมุติว่าเขาโอนเงินมาให้อย่างเงี้ย สี่พันบาทเนี่ยเขาจะโอนให้ทีละพันใช่ไหมฮะในหนึ่งอาทิตย์พัน ค่ะ

เสร็จปุ๊บเนี่ย มันจะเข้ามาอยู่ในแอปเป๋าตังค์ แล้วคุณก็เอาไอ้นี้ไปใช้

ก็ต้องมีแอปเป่าตังค์ด้วยถึงจะใช้เงินได้เนอะ
นึกออกปะสมมุติมีเงินเข้าในออนไลน์แล้วก็พอเดือนนั้นก็ออก
ถูกไหมมันแต่ก็ให้เสียสละใช่ไหมคะ
เขาก็บอกว่ามันแจกทุกคนไม่ได้อยู่แล้วไง
อย่างที่บอกว่า ต้องมีขั้นตอนมีรายละเอียด

เงินที่กู้มาเนี่ยมีอยู่หนึ่งล้านล้านถูกไหม

ไปให้ โครงการต่างๆในการฟื้นฟู ตามโครงการต่าง

แล้วก็จะมีเรื่องของวัคซีนก็อยู่ในนี้หนึ่งล้านล้าน
รักษาตรวจโควิดฟรีก็อยู่ในนี้

คือจะรวมอยู่ในนี้หมดเลยเงินฟื้นฟูเงินทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ย

ซึ่งเอางี้คุณสมบัติของผู้รับสิทธิ์ม๓

สัญชาติไทยนะอายุไม่ต่ำกว่าสิบแปดปีบริบูรณ์

รู้สึกจะประมาณสิบห้าวันที่สิบห้าเป็นต้นไปเนอะ
จะเริ่มมีการพิจารณากับทาง

ค่ะ แล้วก็จะมีผลประมาณสักช่วงปลายเดือน

มีนาหนูใช่แล้วก็จ่ายไปจนถึงต้นเดือนเมษา
ทางฝั่งของแรงงานแกก็ตอบมาบอกว่า
คือคือด้วยตัวเงินคือเขาได้มาเท่านี้จริง
บางคนก็มองว่าเอ๊ะมันเป็นเงินที่ฉันจ่ายไปหรือเปล่า จ่ายเดือนละเจ็ดร้อยห้าสิบ เจ็ดร้อยห้าสิบนี่หรือเปล่าแล้วก็ คือคือเงิน
ไม่ใช่อันนี้เป็นเงินที่มาจากวงเงินกู้ตั้งแต่แรก

แต่ว่าไอ้วงเงินของที่คุณจ่ายไปนั้นมันก็ถูกแยกออกมาอีกตัวหนึ่ง
ก็คือเงินที่ช่วยเหลือในคนที่มีประกันสังคมถูกไหมคะก็คืออยู่กระทรวงแรงงาน ใช่ก็

แรงงานในระบบพูดง่ายคือแรงงานที่อยู่ในระบบจ่ายประกันสังคมเป็นผู้ประกันตนต่างๆนานา
ช่วงในช่วงตั้งแต่ต้นมกรากุมภามีนาก็จะมีเรื่องของการลดค่าใช้จ่ายใน
เรื่องของการจ่ายประกันสังคมอยู่ ใช่เดือนหน้า
เดือนหน้าเขาจะจ่ายแค่เจ็ดสิบห้าบาทได้สองเดือน ใช่ ตั้งแต่กุมภาค่ะเริ่มกุมภานี้เลย ฉันก็ต้องจ่ายแค่เจ็ดสิบห้าบาทใช่ไหม คุณก็จ่ายเจ็ดสิบห้าบาท อันนี้คือถ้าสมมติเราเป็นคนจ่ายนะคะแต่ตัวเจ้าของบริษัทยังยังราคาเดิม

คุณจากเจ็ดร้อยห้าสิบคุณจ่ายแค่เจ็ดสิบห้าบาท

ส่วนที่เหลือนะคุณก็เอาไปใช้อะไรก็ได้ เขาจ่ายให้ ใช่ เขาช่วยส่ง นี้ ว่า สองเดือนนี้ก็พันกว่าบาทยังพอได้เอาไป

เคเพราะฉันส่งเจ็ดร้อยห้าสิบมาหลายสิบปีแล้วอ่ามกราที่ผ่านมา

เดือนนี้กุมภาเจ็ดสิบห้าเดือนหน้ามีนาเจ็ดสิบห้าบาท หล่อนส่งมากี่ปีแล้วแองจี้ กูไม่ก็สิบสามสิบสี่ปีแล้วอะ

นานแล้วอะเนาะนั่นนะฮะก็ดูตรวจสอบสิทธิ์กันดีแล้วกันว่าโครงการเนี่ย

เอาง่ายว่าคนไม่ผ่านเนี่ยเยอะ

เราชนะเขาคิดผู้มีรายได้ไม่เกินสามแสน

เนี่ยเราพูดถึงมสามสามเรารักกัน
ไม่ใช่เราชนะนะฮะอันนี้คือ สี่พัน บาท

พูดไปแล้วแต่ที่เราพูดถึงเมื่อกี้เนี้ย

อยากอยากนั่งอยากเชิญฤษีคนมานั่งทางในอะ
อุ้ย รถอะ รู้สิ คุณแม่เนี่ย อะไร เอาพักก่อนเดี๋ยวช่วงหน้าโครงการ
เอาอะไรอีกอะ หมดแล้วค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเข้ามาใหม่ค่ะ ก็เดี๋ยวกลับมาเล่าต่อไง

ดูดีมีออร่าแบบเบลล่า
ไปค่ะ แน่นอนฮะอีกหนึ่งเรื่องคนก็อย่างคุณกระแม
เมื่ออาทิตย์ที่แล้วคุณกะละแมก็เข้าสภานะฮะไปชี้แจงเกี่ยวกับอาหารเสริม
ปรากฏว่าเดี๋ยวคุณการาแมก็ต้องเดินทางชี้แจงกับตำรวจด้วยกับทางเอ่อวันเอ่อ
ตามหมายเรียกเขานะฮะอีกหนึ่งคนที่โดนการรีวิวอาหารเสริมคู่การแมน
ก็คือซานิ หรือนิพาพรทิติธนการเนี่ยนะฮะพร้อมแม่เขาแล้วก็นายนิติธร
แก้วโตทนายความเนี่ย เดินทางเข้าพบพนักงานสอบสวนที่กองบังคับการปราบการปราบ
ปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคเนี่ยนะฮะไปสอบปากคำแหละ
เอาง่ายนะฮะไปในฐานะพยานกรณีที่เกิดขึ้นที่คนพูดถึงกันเยอะคือกรณี
ไลฟ์สดคู่กับกะละแมพัชรศรีเบญจมาศนะฮะรีวิวโฆษณาอวดอ้าง
สรรพคุณอาหารเสริมเกินจริงเนี่ยซานิเปิดเผยว่าวันนี้มาตามหมายนัด
นะฮะตามนัดหมายหมายนัดเรียกของปคบนะครับเพื่อชี้แจงอะไรชี้แจง
เกี่ยวกับพี่แมร์หรือนางสาวพัชรศรีเนี่ยว่าจ้างมาเป็นพิธีกรคู่
เปิดตัวสินค้าใหม่แล้วก็ยอมรับว่าได้ดื่มผลิตภัณฑ์อาหารเสริมในการรีวิวสินค้าของกระแม
คือนางสาวพัชรศรีเป็นผู้บรรยายสรรพคุณอาหารทั้งหมด
ส่วนตนไม่ได้มีบทพูดเกี่ยวกับสรรพคุณเพราะว่าเอาจริงอันนี้มันก็บอกว่าไม่มีข้อมูล
อีกทั้งขณะรีวิวสินค้าน่ะตนแค่เป็นพิธีกรร่วมไม่สามารถคัดค้านได้
ในขณะที่นายนิติกรนิติธรกล่าวว่าตนพาซานิหรือนิพาพรมาเนี่ย
มาพบพนักงานสอบสวนที่ปคบเนี่ยตามกำหนดเพื่อชี้แจงข้อเท็จจริง
รีวิวดังกล่าวส่วนคดีของนางพัชรศรีที่ออกหมายเรียกครั้งที่สอง
เดี๋ยวการาแมนก็ต้องมาอีกรอบหนึ่งนะครับรอเจ้าตัวเนี่ยก็คือคุณการาแมนเนี่ยน่าจะเดินทางไปวันที่
ก้าอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อเดินทางเข้ามาพบพนักงานสอบสวน
วันนั้นเจอน้องติช่าติช่าก็ไปเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้วใช่ไหมใช่ติช่าก็บอกว่าเขาเข้าไปเรียบร้อยแล้วเหมือนกัน

ก็คือนั่งไลฟ์อยู่ด้วยกันก็คือเหมือนแบบไปในกรณีเดียวกันเป๊ะเลย
คุณแม่หมายวันที่เก้าถ้าเกิดไปก่อนวันที่เก้าได้ไหมคะ
เขาเรียกวันที่เก้าก็เป็นวันที่เก้า อันนี้อันนี้อัน นี้ไม่รู้เหมือนกัน ก็ต้องเป็นวัน ที่เก้า มั้ง
ต้องไปวันที่เก้า เออเขาเรียกก่อนแล้วเขาจะไปก่อนทำไมล่ะ
เอาก็เผื่ออยากออกไปก่อนไงนึกว่านึกว่าก่อนวันที่เก้าอย่างนี้หรือเปล่าตาม
ไม่ไม่ได้ถ้าเกิดว่าภายในวันที่เก้าอะไรอย่างเงี้
ถ้าอย่างนี้แต่ถ้าเรียกมาเจอวันที่เก้าก็คือต้องวันที่
ในวันที่เก้าครั้งที่สองในวันที่เก้า

เมื่อวานนี้ถ้าสมมุติเราดูจริงเกี่ยวกับพี่พี่ยิ่งยง
ขออธิบายอีกทีนึงว่าไม่เกี่ยวกับทีวีอย่างที่พวกเราทำนะฮะ
ที่พี่ยิ่งยงไปทำนั้นคือเกี่ยวกับดิจิทัลทีวี

เคเบิลทีวีตามต่างจังหวัดอะไรอย่างนี้นะครับ
เมื่อวานเนี้ยคือเอาจริงแล้วเมื่อวานคุณยิ่งยงเนี่ย
ที่ชี้แจงเกี่ยวกับทางเช่าทางเช่า
ผิดแค่เรื่องโฆษณาไม่เกี่ยวกับสินค้า

แล้วก็ออกมาโพสต์ไอจีส่วนตัวของเขาเนี่ย

ขอแจ้งพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านครับ
ผมได้เข้าพบพนักงานสอบสวนได้ชี้แจงข้อเท็จจริงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
โดยพนักงานสอบสวนได้แจ้งข้อเก่าหาแล้วก็ข้อเท็จจริงให้ทราบ
ซึ่งผมก็ได้ชี้แจงรายละเอียดให้กับพนักงานสอบสวนแล้วนะครับ
เกี่ยวกับเรื่องนี้ไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับตัวผลิตภัณฑ์
แต่อย่างใดแต่เป็นการเกี่ยวข้องกับข้อความที่ใช้ในการโฆษณา
อย่างที่เราจะบอกว่าเราอาจเคยอธิบายให้คุณฟังไปแล้ว
กินแล้วสดชื่นได้แต่กินแล้วแบบรักษามะเร็งน้ำตาลลงน้ำตาลไม่ได้
คือถ้าสมมุติคุณไปใช้โฆษณาอย่างนั้นถือว่าผิด
ผิดทั้งคนพูดพิธีกรก็ผิดนะถ้าเอาจริงพิธีกรก็พูด
น้ำตาลลงค่าตับดีค่าไตดีมะเร็งหายอย่างนี้ไม่ได้
เบาหวานหายอย่างนี้ไม่ได้
คือณวันนี้หมายถึงว่าเมย์เป็นพิธีกรด้วย
ฉันไปโอ้โหตายแล้วพี่กินอันนี้นะเม
ตายแล้วค่ามะเร็งหายทุกอย่างค่าตับค่าอย่างเงี้เมย์ก็ต้องไปกับพี่ด้วย
เคยจะตัดขาแล้วไม่ตัดอย่างเงี้ย ไม่ได้ ไม่ได้
ไม่ต้องตัดเพราะกินนี้ไม่ได้ไม่ได้พูดอย่างนี้ไม่ได้
อันนี้คือไม่ได้เพราะฉะนั้นหรือแบบว่ากินปุ๊บแล้ว
โอ้โหจากขาที่วิ่งไม่ได้วิ่งใหญ่อย่างนี้ไม่ได้
ได้แล้วอันนั้น ค่ะ เมโดนด้วย

พี่ก็โดนด้วยคือพูดง่ายสิ่งของเหล่านี้เนี่ย
มันเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไม่มีผลกับการรักษา
เอาง่ายไม่มีผลกับการรักษาหรือการแบบว่า
ทำให้คุณแบบว่าชีวิตโอ้โหมันหายจากสิ่งที่คุณเจ็บป่วยหรืออะไรไม่ใช่
อย่าไปเข้าใจผิดแบบนั้นแต่บางครั้งในการที่เวลาไปขายหรือไปพูดกันเนี่ย
ก็มักจะบอกว่าโอ้โหกินไปแล้วเข่าแข็งแรงหายอย่างนี้มันไม่ได้ไง
ซึ่งเขาบอกว่าเมื่อวานคุณยิ่งยงก็บอกว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยพนักงานสอบสวนเนี่ย
เขาอธิบายนะว่าไม่ได้เกี่ยวกับตัวผลิตภัณฑ์แต่เกี่ยวกับว่าการที่คุณไปโฆษณาชวนเชื่อ
การที่คุณไปโฆษณาชวนเชื่อซึ่งเป็นไปตามกฎหมายที่เขากำหนดไว้
โดยความผิดที่คุณยิ่งยงถูกตัดสินในฐานะโฆษณานะครับ
ไม่เกี่ยวกับคุณภาพของผลิตภัณฑ์แต่อย่างใด
ซึ่งผมต้องฝากพี่น้องสื่อมวลชนเนี่ยนำเสนอข่าวเพื่อไม่ให้เกิดความสับสนต่อผู้บริโภค
สำหรับรายละเอียดที่เกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ย

ฟังการแถลงข่าวอีกครั้งหนึ่งอันนี้ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ถ้าสมมติใครติดตามข่าวเนี่ยก็คือศาล
เขาบอกว่าศาลเนี่ยนะครับพิพากษาคุณยิ่งยง
ยอดบัวงามมีความผิด

ได้ร่วมกันฟ้องคดีโฆษณาถังเช่า
ฐานร่วมกันโฆษณาคุณประโยชน์คุณภาพหรือสรรพคุณของอาหารอันเป็นเท็จ
หลอกลวงให้เกิดความหลงเชื่อโดยไม่สมควร
แล้วก็ร่วมกันโฆษณาคุณประโยชน์คุณภาพแล้วก็สรรพคุณของอาหารโดยไม่ได้รับอนุญาต
โดยให้ลงโทษทุกกรรมเป็นกระทงความผิดตามประมวลกฎหมายอาญาปอมาตราเก้าสิบเอ็ดเนี่ยนะฮะ
ฐานร่วมกันโฆษณาคุณประโยชน์อาหารเป็นเท็จจำคุกสองกระทง
รวมสองปีปรับสี่หมื่นบาทนะครับ
แล้วก็ข้อหาร่วมกันโฆษณาคุณประโยชน์อาหารโดยไม่ได้รับอนุญาตปรับอีกสองกระทง

จำเลยให้การรับสารภาพจึงลดโทษให้กึ่งหนึ่งคือคงจำคุกหนึ่งปีแล้วก็ปรับ สองหมื่นห้าพัน บาท
โดยโทษจำคุกให้รอลงโทษมีกำหนดหนึ่งปี
หมายถึงว่าถ้าสมมุติมีการไปอวดอ้างสรรพคุณอย่างนี้อีกก็จะโดนอีก คราว ไม่ได้

ก็คือตอนนี้ลงอาญาอยู่อันนี้ก็คือสักนิดนึง
อย่างที่คุณยิ่งยงออกมานะฮะว่าตรงนี้คือมันไม่สามารถรักษาอะไรได้
อันนี้ขอให้รู้เอาไว้ก่อนนะฮะ
เดี๋ยวพักสักครู่ช่วงหน้านะฮะวิจารณ์ยับยับแบบไม่มีการปลื้มกันเลย
จีนี่จ๋าสองพันยี่สิบเอ็ดลาตรีคืออ๋อ
แฟนไม่ปลื้มจีนี่จ๋า อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวกลับ ถูตะเกียง
จินนี่จ๋ามันก็เหมือนกับเป็นเพลงประจำตัวกะเทยอะ
นึกออกปะล่ะผับบาคาราโอเกะอู้กระเทยชอบมากนะเธอเต้นลำนะ
เขาบอกว่าจินนี่จ๋าเนี่ยตอนที่ประสบความสำเร็จอะ
ถูกใช่ไหมเราย้อนกลับไปจริงเมื่อก่อน
จินนี่จ๋าเนี่ยเริ่มจากยาย่าหญิงใช่
แฟนพี่อันอะ ใช่ไหมตอนนี้อยู่อเมริกานางไปเปิดร้านอาหารที่อเมริกา
ก็ต้องเวลาที่มีเพลงแดนซ์ก็ต้องมีพวกนางออกมากัน
แล้วก็จะต้องได้รับเสียงตอบรับตลอดเวลาเลยจริง
คนเต้นได้ร้องได้ กระเทยยืนกันหมดเลย
เป็นเหมือนกับเธอยุคเก้าสิบก็จะบ่งบอกอายุสักนิดนึง

เออใช่ของกลายเป็นของ
คนกลับไปดูอันเดิมเยอะมากเลยอะตอนนี้ เจ็บปวดเลยอันนี้

อันนี้น้องส่งมาในทวิตเตอร์

อุ้ย เหรอ

แต่ถามว่าบางทีแบบเราชอบอันเดิมอย่างนี้
ซึ่งถ้าเกิดถ้าจะทำอันใหม่มันต้องทำได้ขั้นกว่าไง

จีนชื่อเพลงจีนี่จ๋า

จินนี่เนี่ยเขาเป็นอารับ

ก็คือเป็นแนวอิสลามคนละคนละสายกันอย่างนี้
คนก็ไปแย้งหลายอย่างรวมถึงคนเต้นเป็นการปฏิวัติ
การเต้นแบบใหม่หรือเปล่าเพลงแดนที่ไม่จำเป็นต้องเต้นพร้อมกัน
อะไรอย่างเงี้ยมันมีการไม่เต้นไปพร้อมกันตัวตรงกลางไม่เท่า
กั้นอะไรอย่างเงี้ยกันไป นะคะ คุณแม่ต้องโคบ อืมอืม นะอ้าว
คุณแม่ต้องครบสักหนึ่ง คุณแม่คุณแม่เป็นจินนี่ก็ได้ ครบอะไรเธอ
จักรจันทร์จักรจันทร์ยังไงอะพี่จันเปลี่ยนเรื่องเฉยเลยนะ
ให้ฉันไปเต้นเหมือนลูกชิ้นหมูเด้งไม่เอาอะ
ชาวเน็ตเขาสงสัยว่าเอ๊ะโพสต์ข้อความเศร้าแบบนี้เนี่ย
เกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าสอว่าแววเนี่ยวิวาจะล่มหรือเปล่า
ทำเอาหลายคนงงกันใหญ่เลยทีเดียวว่าเกิดอะไรขึ้นหลังคุณ
จักรจันทร์อคันซิริเนี่ยมีการโพสต์ข้อความผ่านทางอินสตาแกรม
แบบรัวทั้งที่ก่อนหน้านี้ก็เพิ่งจะถูกแฟนหนุ่มนักธุรกิจคุกเข่าขอแต่งงานไป
แล้วก็มีแพลนจะวิวาในวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมนี้ด้วยล่าสุดพี่จัดออกมาพูดแล้วนะคะ
บอกว่า ไอจีสตอรี่ของเขาเนี่ยเขาบอกว่าขอบคุณทุกคนมากเลยขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ
เรื่องความรักของจันทร์โอเคดีไม่ได้มีปัญหาอะไร
ต้องขอโทษทุกคนหากทำให้เข้าใจผิด

อืมก็ต้องรอคุณจักรจันทร์
จันเขาออกมาพูดว่าตอนนี้เขาบอกว่าไม่ใช่เรื่องความรัก

ใช่ไหมมันก็เตรียมแต่งแล้วน่ะ เนาะอ้าวหนุ่มไม่อ่านเหรอ อืม

เหงานะเออเดี๋ยวกลับมา
เรื่องสนุกด้วยไปดูนะครับแฟนพี่มัมนะฮะก็ยินดีพี่มัมด้วย อะมา ไหน พี่มัม

เขาบอกออกมาแล้วคบกันได้๓๔เดือน
เพราะก่อนหน้านี้พี่มัมเขาเริ่มจะคุยโทรศัพท์ก่อน

เปลี่ยนผู้ชายเพราะจากคุณแม่มดดำเลยนะ เขาบอกว่าคุณแม่มดดำ ทำไม มาเปลี่ยนจากฉันได้ไง เพราะอะไร
ทำให้เขารู้จักบาร์โฮสอีบ้า

จะโดนด่าตาย จริง เข้าตะเกียงไปเร็ว จินนี่อีกแล้วเหรอเสาร์อาทิตย์พักผ่อนกันนะฮะไปกัน
ก่อนสวัสดี ครับ สวัสดีค่ะ